คุณผู้ชมครับประเทศไทยเราก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ
ที่เปิดฉากขึ้นแล้วในปีนี้
ก็เลยมีผลิตภัณฑ์ต่างที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ
เป็นเรื่องคราวเรื่องผลิตภัณฑ์ทางการเงิน

แล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุเข้างานอย่างล้นหลาม
หลายคนมาเข้าคิวรอเข้างานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ

เพื่อมาเข้าคิวเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ
สำหรับผู้สูงวัย หนึ่งร้อยห้า วันของธนาคารออมสิน
ที่รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึงร้อยละสี่ต่อปี

จนคิวล้นออกมาจากพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ให้

รายหนึ่งบอกว่าการฝากเงินอัตราดอกเบี้ยพิเศษ
ถือเป็นอีกทางเลือกที่ได้ค่าตอบแทนสูงกว่าฝากประจำ
และต้องการนำดอกเบี้ยไว้ใช้ในยามแก่เฒ่า เราแก่แล้ว เราก็ไม่มีทางหาเงินหาทองอะไรได้แล้ว ก็ ฝากไปก็ มีก็เก็บดอกเบี้ยไปใช้ไปกินมั่งทำบุญมั่งนั้นนะ เราไม่มีคิดจะไปสร้างไอ้โน่นจะซื้อไอ้นี่เอาไม่เรา
ขณะที่ผู้สูงวัยอีกรายเรียกร้องให้ธนา
จะแข่งแข่งได้ดอกเบี้ยเยอะนะประชาชนจะได้ได้ดอกเบี้ยเยอะหน่อยเพราะทุกวันนี้
เวลาเอาเราฝักเสร็จแล้วเอาไปใช้ก็ หมดแล้ว
นายชาติชายพยุหนาวิชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินระบุว่า
ดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยห้า วัน

คาดว่าจะมีผู้สูงอายุมาฝากเงินตลอดทั้งการจัดงานไม่ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย ราย
ถือเป็นอีกหนึ่งโซนที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม
เพราะถือเป็นครั้งแรกที่รวบรวมผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการผู้สูงอายุไว้อย่างครบถ้วน
ซึ่งในโซนนี้ก็จะมีบริการเงินฝากผู้สูงอายุนะครับ

เรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ
แล้วก็มีบริการพวกแอนไทเอจจิ้ง

รวมทั้งเรื่องการลงทุนสำหรับผู้สูงอายุก็มี

ภายในงานยังมีการจัดแสดงนวัตกรรมทางการเงินรูปแบบใหม่
รวมทั้งนำแคมเปญผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ดีที่สุดมานำเสนอให้กับผู้ร่วมงาน
งานมหกรรมการเงินครั้งที่ สิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม พฤษภาคมศกนี้
โดยผู้จัดงานคาดว่าตลอดระยะเวลา สี่ วัน
จะมียอดธุรกรรมในงานมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน